ฝั่งเจ้าของผลิตภัณฑ์นี่เขาก็บอกว่าเขาจะฟ้องกลับนะฮะ

ที่เธออัดคลิปเอาไว้นะฮะ โหก็ผมก็ขาดร่วงลงมาเยอะเลยนะพี่อุ๋ย ถ้าเป็นผู้หญิงเห็นอย่างนี้นี่ใจแป้วเลยใช่ไหม โอ้นี่ติดมือมาเลยนะครับ จริงค่ะ
อ่าเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นนักร้องด้วยนะฮะ คุณพิษณุพรอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
นางสาวพิสุนุพรนะครับนำหลักฐานคลิปนี้นะครับมาร้องขอความช่วยเหลือจากทางทนายนินูนะฮะ
ทนายธนิดาแจ้งจำรัฐนะครับ เธอบอกว่าเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์นะ
เธอก็ใช้ผลิตภัณฑ์ย้อมสีผมยี่ห้อหนึ่งนะฮะแล้วผมเนี่ยขาดหลุดร่วงอย่างที่ท่านเห็น
ที่เธออัดคลิปเอาไว้แล้วก็แสบร้อนหนังศีรษะไปหมด
รวมไปถึงดวงตาก็อักเสบแสบร้อนด้วยเพราะว่าเวลาสระเวลาอะไรล้างเนี่ยมันมันมาถึงใช่ไหม
น้ำมันมาถึงหมดนะฮะ ทางเจ้าของคลิปให้ข้อมูลบอกว่า
ไปเห็นผลิตภัณฑ์ย้อมสีผมนี้ในโลกออนไลน์นะครับที่เขามีการโฆษณากัน
บอกว่าเป็นยาย้อมผมแบบออร์แกนิคนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ไม่ทำให้ผมเสียไม่มีสารเคมีก็สั่งผ่านออนไลน์มาใช้สามกล่อง
ราคากล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทได้ของสิบกุมภาพันธ์มาถึงก็ใช้เลย
นะก่อนจะใช้เธอก็เอา มา ผสมผสม ใส่ขวดพลาสติกนี่โอ้โหนี่ ผม หนูที่ หลุดไปคือ ไม่กล้าหวีผมเลยค่ะ
อันนี้เธอบอกเธอผมหลุดผมร่วงมาขนาดนี้
ตอน ที่ผสมใส่ ขวดพลาสติกเสร็จเธอก็ลองจับที่ขวด พลาสติกดูตอนเนี้ยผมก็คือ
มันรู้สึก อุ่น แต่เธอก็ ไม่ได้คิดอะไร มาก มัน เป็นท่อนๆนะคะ มัน ขาด แล
ก็เอามาย้อมผมตามปกติทิ้งเอาไว้สามสิบนาที
ตอนที่รออยู่เนี่ยนะฮะเพื่อรอเวลาก่อนไปสระไปล้างเนี่ยรู้สึกร้อนแล้ว
แสบหนังศีรษะ มาก ครบสามสิบนาทีก็ไปล้างน้ำออก ไม่กล้าหวีผมเลยค่ะ
นี่มันไหม้มาขนาดนี้เลย เธอบอกนี่ย้อมสีผมนะ
ไม่ได้ย้อมหนังศีรษะหรือว่าคอหรือหน้าผากนี่เห็นไหม
ค่ะ มันไหม้อย่างนี้เลยส่วนผมเนี่ยแข็งกระด้างจับเป็นก้อน
แล้วเริ่มขาดหลุดร่วงอย่างที่เห็นที่อัดคลิปเอาไว้
เธอก็เรียกร้องไปยัง แบรนด์สินค้า เธอบอกเธอขอค่า เสีย หายหนึ่ง แสนบาท ที่หลุดไป คือ ไม่ กล้าหวีผมเลย ค่ะ
แต่ทาง ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขา ไม่ เยียวยาเพราะว่าเวลาหวีผมก็ ขัดแล้วก็หลุด
บอกว่าเป็นการเรียกร้องค่าเสียหายที่มากเกินไปแล้วก็บอกว่าจะปรึกษาทีมทนายในการฟ้องร้องกลับเธอด้วย
เพราะว่าเอาเรื่องเนี่ยไปโพสต์แล้วทำให้เขาเกิดความเสียหาย
อ่าเดี๋ยวรอดูทางทนายนินูอีกทีนึงนะฮะ นะคะ
จะดำเนินการช่วยเหลือหรือว่าเจรจากันได้อย่างไรบ้าง